คุณผู้ชมครับที่จังหวัดปลาจีนบุรีนะฮะ
ผู้ชายคนนี้เขาเปิดกล้องวงจรปิดนะครับ
เพราะว่าจะหากุญแจรถไม่รู้เอาไปวางไว้อยู่ที่ไหนนะครับ
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เจอนั้นไม่ใช่กุญแจรถ
แต่ว่าเป็นจราเข้ตัวเป็นเป็นนะครับ

คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฮะ

ถ้าเป็นผมเห็นตอนแรกนึกว่าเออมีตัวเงินตัวทองเข้ามาในบ้านเรื่องปกติหรือเปล่าใช่ไหม
แต่เขาบอกจราเข้แต่มันไม่มีลายไงคุณกาย
อ่าอ๋อ

ไปแล้วด้วยแล้วตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้ถ้าเทียบกับรถเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนี้นะครับพอจราเข้เนี่ยมันคลานนะครับนะฮะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำลูกศรสีเขียวไว้นะครับ
คือมันมีสัตว์อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
ที่เดินเข้าไปเนี่ยนะครับในข่าวนั้นบอกว่าเป็นแมว

แต่ว่าไม่รู้ว่าแมวที่วิ่งตามไปดูนั้นนะครับเป็นอย่างไรไม่ทราบชะตากรรมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูภาพนี้ลองดูภาพนี้

สังเกตด้านล่างฮะของของของภาพอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองรอมันเดินนิดนึงนะ ใช่ไหม เอ้ามัน หายไปไหนแล้วอะอืม ค่ะ แต่ว่าคือ เรื่อง ของเรื่องเนี่ย
และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับเนี่ยทั้งจราเข้นะครับ
เนี่ยน้องแมวเนี่ยครับเดินไปดูด้วยความสงสัยไปท้ายรถยนต์คันสีขาวนะครับ
หลังจากนั้นทางคุณศักดาซึ่งเป็นเจ้าของห้องครับบอกว่าเนี่ย
ที่จริงแล้วจะเปิดกล้องวงจรปิดหากุญแจรถอยู่ไม่อยู่ไหนนะ
แต่ว่าสิ่งที่เจอครับก็เลยเจอเนี่ยแจ็คพอร์ตเลยฮะ

จราเข้ตัวเป็นคลานเข้าไปในบ้านครับ
เช่นเดียวกับทางอีกท่านหนึ่งนะฮะเป็นเจ้าของร้านอุปกรณ์ตกปลาครับบอกว่าไม่ทราบแน่ชัดจระเข้หลุดจากฟาร์มหรือว่าแหล่งน้ำตามธรรมชาติแต่ว่าด้านหลังร้านขายอุปกรณ์ตกปลานั้นเป็นป่ารกทึบมีน้ำขัง
จากจุดพบจราเข้สองร้อยเมตรนอกจากนี้บริเวณแถวนั้นมีบ่อน้ำอีกหลายจุดครับ
คาดว่าจราเข้นั้นมาจากหลังร้านขายอุปกรณ์ตกปลาแต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่า
หลังจากที่มาเยี่ยมเยี่ยนบ้านหลังเมื่อสักครู่นั้นไปไหนต่อนะครับ
โห ตรงนี้สิคะสำคัญแถวนั้นถ้าเกิดมีดงมีเด็กอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเจ้าของร้านเขาบอกใช่เจ้าของร้านบอกเลยนะว่า
ที่มีเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มีจราเข้เข้ามาในพื้นที่ร้านครับ
อยู่มาสองปีไม่เคยเห็นเลยครับก็เลยเป็นห่วงคนในชุมชน
บ้านบางหลังไม่มีประตูกั้นบางหลังมีเด็กด้วยก็เป็นห่วงความปลอดภัย
กลัวถูกจราเข้นั้นขย่ำเอาฮะ อืม ค่ะ

มันไม่น่าจะอยู่ในแถวระแวกชุมชนอย่างนี้ครับผม
เพราะว่าขนาดตัวมันไม่ใช่จราเข้ตัวเล็กอะครับมันมันค่อนข้างตัวใหญ่อยู่นะ
แล้วเคยมีปรากฏจราเข้เข้ามาในพื้นที่อะไรบ้างไหม
ครั้งแรกครับจริงถ้าถ้าพี่เขาไม่เปิดกล้องหาของก็ไม่เจอครับ
เพราะว่าที่เขาทำของหล่นหายช่วงเวลากลางคืนของวันที่อ่า

สรุปแล้วว่าไอ้ของที่หากลับไม่เจอครับไอ้ของที่เจอกลับไม่ได้หาครับ

คือเห็นตอนแรกในกล้องวงจรปิดคิดว่าเป็นจราเข้
ก็เห็นพี่พี่เขาดูกันพักใหญ่แล้วครับว่ามันคือไอ้เข้
เพราะน่าจะดูจากช่วงจมูกของมันนะครับ
ว่ามันมันจะต่างจากอีกตัวหนึ่งนะ
ครับคุณผู้ชมครับคืบหน้าล่าสุดก็คือว่าแจ้งทางหน่วยงานไปแล้วนะครับ
แล้วก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเพื่อจะหาแหล่งจราเข้

แล้วก็จะจับตัวไปที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดปราจีนบุรีต่อไป

แต่มันมาจากไหนแล้วมันไปไหนอยู่ตอนนี้นะคะ
น่าห่วงนะคะก็คงต้องเดี๋ยวเจ้าหน้าที่คงต้องมาดูค่ะเพื่อความปลอดภัยนะคะ